เอ้าไปดูฝั่งสวกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าหลังนี่ก็ตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นมา

ทัวร์ก่อลงโดนทั้งกดดัน

คือคุณเสรีเนี่ยนะคะแค่งดออกเสียงเนี่ยโอ้โห
เสียงนี่เสียงใครก็ไม่รู้นี่ถล่มตลาดเขาเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
ตลาดเสรีก็เห็นว่าจะมีแถวพุทธมณฑลหนึ่งแล้วก็แถวหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์อีกหนึ่งจุด
ถูกต้องคุณเสรีบอกพรุ่งนี้เตรียมฟ้องแล้วนะสองคนหมินประมาท

ใช่ค่ะแต่นี่ดูโพสต์ก่อนทัวร์ลงที่ตลาดเสรีทั้งสองแห่ง
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีสองสามวันนี้ทัวร์ลงตลาดเสรี
ทำให้มีคนมาจับจ่ายใช้สอยกินอาหารอร่อยเยอะมากขึ้น
ใครยังไม่เคยไปเชิญชวนให้ไปตลาดเสรีพุทธมนตรสาย ห้า
และหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
สดสะอาดน่าเดินขอบคุณทัวร์ทั้งหลาย
ที่ทำให้ตลาดเป็นที่รู้จักมากขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะความหมายทัวร์ลงเนี่ยโดย
โดยที่ผมเข้าใจคือทัวร์มาถล่มมามาว่ามาไซโคอะไรต่าง
แต่นี่คือทัวร์ลูกค้าไปลงไปจับจ่ายไปอุดหนุนน่ะเหรอ?
คิดว่าน่าจะเป็นทั้งสองทัวร์
คือเหมือนพอทัวร์ไปถล่มปุ๊บคนก็เลยอาจจะรู้จักตลาดนี้เพิ่มมากขึ้น

ใช่ค่ะแล้วก็เลยส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปตลาดเสรีย่านเจริญกรุงเลยนะคะ
ก็เจอสวเสรีสุวรรณภานนท์นี่แหละ
พานักข่าวไทยรัฐทีวีสำรวจรอบตลาด

แต่ในความจริงคนก็ยังมาใช้บริการตามปกติ
เพราะคนแบนไม่ได้มาแต่คนมาเนี่ยเขาไม่ได้แบน

มีแบบนี้แหละแต่ก็อยากจะขอให้แยกแยะ

ถึงขั้นขุดประวัติครอบครัวขุดประวัติธุรกิจ

ตัวเขาเองเนี่ยก็ได้มอบหมายทนาย
ให้รวบรวมและแจ้งความหมินประมาทไปสองคน
แล้วที่สารอาญาตลิ่งชันวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวรัฐสภา สิบเอ็ด โมงนี้จะแถลงข่าวให้ฟัง
แล้วก็ยังให้ทนายสอบถามสวคนอื่นที่ถูกข่มขู่ด้วยเหมือนกัน
ว่าจะรวมแล้วฟ้องแจ้งความไปพร้อมกันเลยไหม

เพราะว่าคนอีกจำนวนมากไม่รู้จักตลาดผมหรอก

นะฮะแล้วคนก็มาจับจ่ายใช้สอย
ในการที่จะด้อยค่า ใส่ร้าย
ทำให้มีความรู้สึกที่ไม่ดี

นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้การกระทำเหล่านี้เนี่ย
มันก็เป็นความผิดต่อกฎหมาย
เมื่อผิดต่อกฎหมายเนี่ยมันมากครั้งเข้าเนี่ยนะครับ

ดำเนินคดี นะฮะฟ้องสักสองรายก่อน

ผมไม่ยอมที่จะให้ใครมาทำร้ายผมฝ่ายเดียว
คุณเสรีก็ยังพูดถึงการโหวตนายก
ในวันพุธที่จะถึงนี้ สิบเก้า กรกฎาคมด้วยนะคะ
ว่าถ้ามีการเสนอชื่อพิธาขึ้นมาอีก

เพราะตามข้อบังคับประชุมสภาเขาบอกแล้วไง
ข้อที่สี่สิบเอ็ดห้ามเสนอยติซ้ำ
ไม่ให้นำยติที่ถูกตีตกไปกลับมาเสนอใหม่
เพราะฉะนั้นต้องคุยกันเรื่องนี้ก่อน
และการโหวตนายกก็คงจะเป็นทิศทางเดิม
ยิ่งกดดันสวเท่าไหร่

จะมีสวกลับลำไม่โหวตให้พิธาเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
และถึงแม้ว่านายพิธาจะยอมถอยให้เพื่อไทยเสนอ
แคนดิเดตนายกแทนแต่ถ้ายังมีก้าวไกลร่วมรัฐบาล
สวก็จะไม่โหวตให้เพื่อไทยเหมือนกันคุณเสรีประกาศแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าผมมีทางออกให้ก้าวไกลแค่ทางเดียวเท่านั้น
คือ ไปเป็นฝ่ายค้านซะ อุ้ย
เพราะสวจะยึดหลักการเดิม ไอ้สิ่งที่นำมาเสนอซ้ำเนี่ยนะครับ มันก็คือเสนอบุคคลเดิมเนี่ย มันเป็นเพียงเรื่องของการปั่นกระแส แนวคิดของประชาชนข้าง
นอกให้มีมวลชนออกมาแสดงความไม่พอใจให้มากขึ้น
เป็นการทำให้บ้านเมืองไม่สงบเรียบร้อยนะครับเนี่ยเนี่ยคืออีกอีกอันหนึ่งเนี่ยเห็นถึงวุฒิภาวะวิธีคิด นะฮะวิธีแสดงออกเพราะฉะนั้นถ้าพรรคการเมืองใดที่ไปสนับสนุนหรือทำเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ
แม้ว่าไปร่วมรัฐบาลกับพรรคอื่น
สวก็ไม่ควรที่จะไปสนับสนุนคนพวกนี้เข้ามาบริหารประเทศ
ก็คือให้พรรคก้าวไกลถอยออกจากแปดพรรคร่วม ก็ไป

ว่าถ้าหากว่าไปไปร่วมแล้วเนี่ยนะครับ
มันก็จะให้การโหวต ในพรรคที่เสนอชื่อมาใหม่เนี่ยมีปัญหาได้
คือถ้ายังร่วมอยู่เสนอชื่อมาใหม่ก็อาจจะทำให้การโหวตมีปัญหา
คือสวบางคนออกมาบอกว่า
ต่อให้ก้าวไกลจะถอยและให้แคนดิเดตของเพื่อไทยมาเนี่ย
เขาก็ยังไม่มั่นใจว่าคุณจะไม่แตะ หนึ่ง
และถ้าวันหนึ่งก้าวไกลก็บอกว่าเอาจะยอมถอย หนึ่งหนึ่งสอง

คือไม่ว่ายังไงก็ตามทางออกมีทางเดียว
ก็เลยกลายเป็นกระแสที่มีการติดแฮชแท็ก

สับสนและงงกับท่าทีของสว.
ที่แสดงออกมาแบบนี้ทั้งที่หลายคนก็มองว่า
นี่มันก็เป็นมติของเสียงประชาชนที่เขาเลือกผู้แทนเข้าไป

แต่ว่าระบบรัฐสภาประเทศไทยก็จะเป็นการเลือกผู้แทน

ก็เดี๋ยวว่ากันไปแล้วติดตามกันต่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม

หลังจากที่เกิดกระแสสวถูกล่าแม่มด
มีการติดแฮชแท็กธุรกิจสว.
แฮชแท็กเมื่อวานนี้ที่มาก็เมียน้อยสวก็ยังมีเลยเนี่ย

ประธานวุฒิสภาอย่างอาจารย์พรเพชร

หลังจากมีกระแสร้อนแรงถูกล่าแม่มด
เพราะว่ามีสวโหวตให้กับคุณพิธาเพียงแค่ สิบสาม ท่าน
และงดออกเสียงมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ท่าน
โดยประธานพรเพชรบอกเพียงสั้นๆว่า

ขณะที่สวฉลาพวงมาลัยครับ
ใน สิบสาม สวที่ลงมติโหวตรับรอง
คุณพิธาเป็นนายกยอมรับ

ถ้าจะมีการเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำอีก

รวมทั้งต้องไปดูการประชุมสารรัฐมนูล

ว่าจะมีคำสั่งออกมาอย่างไรหรือไม่

ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว

หากเป็นแบบนั้นอาจทำให้ชื่อของคุณพิธา
ไม่สามารถนำมาโหวตในรอบที่สองได้

ถ้าแปดพักร่วมเสนอชื่อคนอื่นแทนคุณพิธา
สวฉลาบอกว่าต้องขอพิจารณาดูก่อน

รู้แต่เพียงว่าจะไม่โหวตสนับสนุน
ให้รัฐบาลเสียงข้างน้อยแน่นอน
นี่คือคำตอบที่มีชัดเจนและทงชัด
สวอีกหนึ่งท่านสวสุรเดชจิรัตติเจริญ

นายพิธามาก็คงจะโหวตให้เหมือนเดิม

ประจันตคามจังหวัดปลาจีนบุรี

อยากให้ประเทศชาติเดินต่อไปได้

ท่านโหวตเห็นชอบคุณพิธา

ท่านบอกว่าเพราะว่าเราไม่มีรัฐบาลมานานแล้ว

ก็ควรเป็นไปตามนั้นหากไม่ดี

ส่วนที่พรรคก้าวไกลยื่นร่างกฎหมาย
แก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อ

ในการเลือกนายกเนี่ยสวสุรเดช

เชิงสัญลักษณ์มากกว่าเพราะในการ
ปฏิบัติจริงเนี่ยการแก้ไขเนี่ย

เพื่อประเทศชาติ ให้เดินต่อไปได้ นะครับ ก็ไม่ควร
จะ ช้าอะไรนะครับขยับให้ประเทศชาติเดินได้ นะครับอยากประเทศชาติ เดินเดิน
ได้ต่อไปเพราะเราเองก็ไม่มีรัฐบาลมานานแล้ว แล้วก็พี่น้องประชาชนให้ความเห็นชอบ แปดพรรคการเมือง ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เสียงมติส่วนใหญ่แล้วก็อยากให้เขาเดิน จะดีไม่ดี

ด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิด
บูลลี่ทางสังคมออนไลน์หรือว่า

จำชื่อหน่วยงานนี้ไว้เพราะว่าเดี๋ยวจากวันนี้ไป

สชอนำโดยนายนพดล

ตรงข้ามกับเครือข่ายราษดร

ประกาศผ่านสื่อออนไลน์เลยครับ

ขอให้ช่วยดำเนินคดีกับบุคคล

สชอจะแถลงข่าว
วันพรุ่งนี้ครับ สิบเจ็ด กรกฎาคม